ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาวันที่แปดกุมภาพันธ์
วันนั้นมีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวใหญ่เกิดขึ้น
จ่าทหารคนหนึ่งก็คลั่งแล้วก็ไล่กราดยิงประชาชนในพื้นที่โคราช
นครราชสีมานะครับแล้วก็ไปหลบอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ตำรวจทหารชุดอรินทราชต้องเข้าไปรองับเหตุกัน
สุดท้ายแล้วนะครับมีหน่วยอรุณฑราชที่ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วย
นะครับก็ต้องบาดเจ็บศูนย์เสียกันไปเยอะทีเดียวในเหตุการณ์ครั้งนั้น
เวลาผ่านมาจนถึงณปัจจุบันมันมีเรื่องเกิดขึ้น
เมื่อชุดอรินทราชเนี่ยนะฮะชุดอรินทราชสองหกเนี่ย ตำรวจที่เสียชีวิต
แน่นอนว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็จะดูแลครอบครัวของผู้สูญเสีย
ตรงนี้ครอบครัวเขาได้รับเยียวยาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปัญหา
แต่เรื่องการจัดพิธีชาปนกิจศพ
ตรงนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ดูแลจัดการ
แต่มีผู้ที่เขาเป็นผู้ประกอบการที่ต้องเข้ามาจัดการเรื่องงานชาปนกิจศพ
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้เงิน
มันก็มีปัญหาขึ้นมาทันทีว่าอ้าว อะไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่จ่ายเงินเหรอ เนี่ยฮะ
สืบไปสืบมาพบว่ามีตำรวจที่เขาทำหน้าที่ในการดูแลเงินสวัสดิการตรงนี้
เบิกเงินไปแล้วยังไม่ได้ไปจ่ายเขา
วันนี้เราได้คุยกับตำรวจนายนี้แล้วนะครับ

ฝั่งของผู้ประกอบการร้านค้าต่างที่เขาออกมาร้องเรียนเขาบอกว่าเขาก็อยากชี้แจง

แต่เอาเริ่มต้นเรื่องก่อนนะครับ
ที่เปิดเผยข้อมูลบอกว่ามีผู้ประกอบการร้านค้านะครับถูกข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรที่ดูแลการจัดงานชาปนกิจ
ตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกที่เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่โคราช
ยักยอกเงินค่าสังขพันธ์ดอกไม้อาหารพวงหลีดโลงศพ เอาไปใช้ส่วนตัว
โดยอ้างว่าทำเงินหลวงหาย ทำหายไปเป็นแสน
โอ้โห คุณไปยักยอกเงินค่าชาปนกิจศพเขาได้ยังไง
ถึงแล้วนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับตำรวจนายนี้นะฮะ
ที่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวทัศน์ทีวีไปคุยด้วย
ตำรวจนายนี้ชื่อพันธมตรีธีธดลพันธ์สนิท
ตำแหน่งคือสารวัตรฝ่ายการชาปนกิจสงเคราะห์

เขาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าอยากขอให้สังคมเนี่ยฟังข้อมูลก่อน

เพจ ที่เอาข้อมูลมาลงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหลายอย่าง
เขายอมรับว่าเขาทำเงินหายจริงตามที่เป็นข่าว
แต่ที่ลงรายละเอียดว่าไปหายตรงนั้นตรงนี้เนี่ย

ไม่ใช่ จุดจอดรถหน้าแฟลต์ตำรวจ ที่เขาทำหาย
เขาบอกว่าเงินจำนวนนี้ เขาได้ตรวจนับจนครบถ้วนแล้ว

วันเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับที่พัก

เขาถึงเพิ่งรู้ว่าซองเงินหาย
โดยที่ซิปกระเป๋าของเขาตอนนั้นเนี่ยมันเปิดอยู่
แล้วตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว

แล้วสาเหตุที่ณขณะนั้นไม่ไปแจ้งความทันที
เพราะยอมรับตรงว่าเขาไม่อยากถูกสอบวินัย
ที่ทำเงินชาปนกิจศพหาย
เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะหาเงินมาเคลียร์เองก็ได้
มันก็เป็นแสนนี่แหละแต่จะหามาเคลียร์เอง
แล้วมันบังเอิญมาประจวบเหมาะกับเป็นช่วงโควิดสิบเก้าระบาดพอดี

ซึ่งตำรวจนายนี้ยืนยันว่าไม่เคยคิดหนี
เขาไปยอมรับต่อผู้บังคับบัญชาแล้วว่า
ทำเงินหายจริงและยินดีชดใช้
ที่ผ่านมาได้คุยกับฝั่งของผู้เสียหาย
ที่เป็นผู้ประกอบการร้านต่างแล้ว
ซึ่งก็เข้าใจกันดีว่าตัวเขาเนี่ยก็เดือดร้อน
ซึ่งบางร้านก็เห็นใจแล้วก็ไม่ได้ติดตามทวงเงินคืน
ความเสียหายในส่วนของร้านค้าต่างนะครับ
ซึ่งก็มีร้านสังขพันธ์ร้านอาหารพวงหลีดลวงศพอะไรพวกนี้เนี่ย
พันธมตรีธีธดลบอกว่ารวมแล้วก็เป็นเงินกว่าสามแสนบาท
ส่วนอีกสี่แสนกว่าบาท เป็นเงินของกองกิจการชาปนกิจสงเคราะห์
ที่ต้องนำส่งเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ถูกตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนแล้ว
หายเนี่ยหลายแสนนะฮะ
เขายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ท้อใจถึงขั้นเคยเกือบคิดสั้น
โดยเฉพาะที่ข่าวออกมาไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
เลยอยากให้สังคมฟังความรอบด้าน ฟังทั้งสองด้าน
เขารับราชการมายี่สิบกว่าปีคงไม่เอาชีวิตราชการมาแลกกับเงินสองแสนกว่าบาท
และหากเขายักยอกเงินจริง เขาคงไม่อยู่ แบบนี้
อยู่แบบไม่ยอมอยู่แล้วก็แบบถูกตรวจสอบพบแล้วก็ต้องมาถูกตั้งกรรมการสอบอะไรแบบนี้
ผมก็ปรึกษาที่บ้านปรึกษากับคนคนใกล้ชิด ว่าจะทำยังไงดี
แจ้งความดีไหมเพราะว่าแต่ผมก็กลัวกลัวกลัวโดนวินัย
ถ้ารู้เรื่องมันดังขึ้นมา ผมก็ปรึกษาว่านั้นหาตังค์มาเคลียร์ดีกว่า
หาตังค์มาเคลียร์เรื่องนั้นมันจบคือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่มันก็ไม่รอดเพราะผมเครียดเครียดแล้วผมหาตังค์ยังไม่ได้ครับ
พอขายที่ดินก็ขายไม่ได้อยู่
ผมก็ผมก็ป่วยป่วยเสร็จผู้บัญชาก็เห็นมีอาการแปลก
เขาก็มาถามผมว่าผมยอมรับว่าผมทำตังค์หาย
ผมก็ไปหาคู่สากลเพื่อมาให้ร้านค้าเขาบรรเทาความเดือดร้อนของเขา

ผมก็ไม่มีรูทางที่จะหาเงินที่ไหน

เพราะว่ามันถึงที่สุดเราหาไม่ได้ยอมติดคุก

เพราะฉะนั้นถ้าฟังความฝ่ายนี้นะครับ
พันธมตรีธีธดลพันธ์สนิท
สารวัตรฝ่ายการชาปนกิจสงเคราะห์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
เงินที่เขาเอามาแล้วทำซองเงินหายเนี่ย
เกี่ยวกับงานชาปนกิจศพของหน่วยอนุทราชสองหกเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเงินชดเชยเยียวยาทางครอบครัว
อันนี้เป็นเงินการจัดพิธีชาปนกิจศพ
และเขาไม่ได้ยักยอกไม่ได้แอบเอาไปใช้

แต่ไม่แจ้งต้นสังกัดเพราะอยากจะเคลียร์เอง

แต่สุดท้ายก็หาเงินไม่ได้ก็ถูกตั้งกรรมการสอบแล้ว
ฝั่งของร้านค้าผู้เสียหายครับ
ทางทีมข่าวของเรานะครับก็ได้คุยด้วยนะครับ
เขาให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าที่ออกไปให้ข้อมูลกับที่ต่างเนี่ย
เพราะต้องการเงินที่ค้างชำระคืน
แล้วก็ขอความเห็นใจด้วยเพราะผู้ประกอบการทุกคนก็เสียหาย
ช่วงนี้ร้านก็เปิดไม่ได้จากโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
เงินก็ต้องเอามาหมุนเวียนใช้จ่ายนะฮะ
ซึ่งเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตอนนั้น
หลังจากที่มีการทวงถามเงินค่าสินค้า
แต่ตำรวจ นายนี้นะฮะก็คือพันโนตรีธีทดลเนี่ยนะครับ
เงียบหายไม่ชี้แจง จนกระทั่งสิบเอ็ดมีนาคม ได้ไลน์มาหาเขา
สำหรับร้านค้าร้านนี้นะแล้วบอกว่าเงินหาย
ซึ่งเขาในฐานะผู้จัดการร้านก็เห็นใจนั่นแหละถ้าทำเงินหายจริง
แต่ในทางของร้านเขาก็ต้องมีเงินมาปิดบัญชี นะ
ในส่วนนี้ก็พยายามหาทางออกด้วยการให้หาเงินมาคืน
แต่ก็ไร้วี่แววแล้วก็ยังตอบข้อความกลับมาว่า
เนี่ยฮะเขามีหลักฐานให้เราดูบอกไม่มีเงินครับดำเนินคดีได้เลย
เขากับผู้ประกอบการอีกหลายร้านรวมกันแล้วเนี่ยสี่ร้าน
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอชนะสงคราม
ผู้เสียหายรายนี้ขอความเห็นใจไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
ว่าต้องให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เนื่องจากตำรวจนายนี้ปฏิบัติหน้าที่ในนามกองการชาปนกิจสงเคราะห์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่รู้ล่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เอาเป็นว่า เขาไม่มีเงินมาจ่ายร้านค้า ที่จัดการเรื่องต่างเกี่ยวกับพิธีชาปนกิจศพของตำรวจ
เพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องมาชำระเงินที่ติดค้าง
ไม่ใช่ว่ารอให้ผู้เสียหายไปหาเงินมาแล้วหาไม่ได้ก็บอกว่าไปฟ้องเอาเอง
พร้อมกับยืนยันว่าที่ผ่านมาเขาก็ช่วยซื้อเวลาให้กับตำรวจนายนี้มาตลอด
เพราะก็เข้าใจว่าถ้าตกเป็นคดียักยอกทรัพย์เนี่ยคือมันก็เหนื่อยอะ
อายุความคดีนี้ก็สามเดือนจนกระทั่งสิบหกเมษายนที่ผ่านมาต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนเดี๋ยวจะหมดอายุความ
ถูกประสงค์จริงแค่อยากได้เงินคืนไม่ต้องการดำเนินคดีกับใคร
ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไปสอบวินัยจะดำเนินการอะไรยังไง

ขอเงินคืนคือคุณจะไปตั้งกรรมการสอบอะไรเรื่องของคุณเอาเงินมาคืนเราก่อน
เขาก็บอกว่ายังไงก็ไม่มีเงินก็ดำเนินคดีได้เลย
เราก็เลยตัดสินใจว่าทำยังไงเขาก็ไม่จ่ายนะครับ
แล้วก็มันก็ไม่มีเรื่องความคืบหน้าอะไรมาเท่าไหร่
เราก็เลยตัดสินใจเขียนไปเพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
งานศพเนี่ยมันเป็นงานที่เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของคนนะครับ
ก็คือทุกคนก็ทำงานนี้ด้วยความตั้งใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานศพใครก็เหอะแล้วนี่โดยโดยเฉพาะอรินทราชนะครับ
ก็คือพอทำเสร็จมาปุ๊บเนี่ยแล้วพอมันเกิดปัญหาเนี่ยทุกคนก็เฟล

เพราะว่างานนี้เขาสั่งมาตอนเช้าส่งตอนบ่าย
คือมันไม่มีเวลาไม่กี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นทางเราก็ทำเต็มที่เพราะเป็นวีรบุรุษด้วยนะ
แต่พอสิ่งที่เกิดขึ้นมาพวกเราก็ช็อกเหมือนกัน

ใช่ครับเราไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเคอาจจะเป็นสารวัตรทำเงินหายจริงๆ
ซึ่งผมก็มองว่าทางกองชาปนกิจน่าจะหาทางแก้ไขปัญหาตรงนี้
เพราะว่าผู้ประกอบการต้องใช้เงินในการหมุน
คือในมุมร้านค้าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบแปด
กุมภาพันธ์วันนั้นแล้วก็เป็นวันงานแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายกัน
อายุความทางคดีลักษณะแบบนี้ไม่จ่ายเงินจ่ายทองยักยอกทรัพย
มันสามเดือนเขาก็จำเป็นต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ค่ะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ยุ่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่
ชาปนสถานตำรวจวัดตรีทศเทพวรวิหารนะครับ
ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่วัดบอกว่าหลังจากเจ้าภาพจัดงานศพของหน่วยอรินทราชเสร็จแล้ว
แล้วก็ได้มีการจ่ายเงินโดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายของสถานที่
ค่าอาหารว่างดอกไม้ชุดสังขพันธ์
แล้วก็เงินค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายให้กับวัด
ผู้ประกอบการบางส่วนตอนนั้นก็มารอรับเงินหลังเสร็จสิ้นงาน

ก็มีบางเจ้านะฮะที่มารับตามที่ตกลงเช่นทุกวันที่สิบทุกวันที่
ทุกวันที่สามสิบอะไรประมาณอย่างนี้หรือว่าสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันนัดกัน
รายได้หลังจ่ายผู้ประกอบการแล้วจะถูกส่งเข้ากองการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งหมด
ไม่มีการเก็บเงินไว้กับเจ้าหน้าที่
หรือกรณียังจ่ายเงินผู้ประกอบการไม่ครบ
ก็จะมีตู้เซฟที่สำนักงานชาปนสถานตำรวจ จะเก็บเงินสดเอาไว้
โดยกรณีที่เกิดขึ้นกรณีนี้เป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่ระบบ
เพราะการนำเงินกลับไปที่พักความจริงแล้วเป็นเรื่องทำไม่ได้
กองชาปนสถานตำรวจเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้ามีเงินสดต้องรอจ่าย

แต่ตำรวจนายนี้ในเคสนี้คือบอกว่าถือซองเงินไปขี่จักรยานยนต์จะกลับแฟลต
ไปถึงแฟลตแล้วซองเงินหาย ซึ่งความจริงแล้วมันทำไม่ได้
ซองเงินที่เบิกมาเนี่ยต้องเก็บที่ตู้เซฟของกองชาปนสถาน ของวัดตรีทศเทพวรวิหารที่อยู่ที่นั่น
จ่ายเสร็จก็จ่ายเลยถ้ายังต้องรออีกกี่วันก็เก็บใส่ตู้เซฟไว้ก่อน
หลังเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
บังคับบัญชาได้มีคำสั่งเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ฝ่ายชาปนกิจสงเคราะห์ที่ดูแลวัดตรีทศเทพทั้งหมด
พร้อมปรับเปลี่ยนวิธีการเก็บรักษาเงินสดโดยให้เปลี่ยนเป็น
พอเบิกเงินมาให้เอาเข้าธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้เคียงวัดทันที
แล้วจะเบิกจะจ่ายกันไปเบิกที่แบงค์ ถูกต้อง อ่าไม่ให้ถือเป็นเงินสดอะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการทางวินัยกับพันธมตรีธีธดล
เบื้องต้นมีสามแนวทางก็คือเบาไปหนัก
เริ่มจากปลดออกให้ออกจนถึงไล่ออก
เนื่องจากผลการสืบสวนชั้นต้นมีมูลความผิดจริง
ตามที่ผู้เสียหายกล่าวหา มีพฤติกรรมเบียดบังเงินค่าชาปนกิจที่ต้องส่งเข้าหลวง
และเงินที่เจ้าของที่จัดงานศพจะต้องได้รับในการใช้จ่าย
อย่างเช่นค่าอาหารว่างค่าดอกไม้ค่าชุดสังขพันธ์ค่าธรรมเนียมต่าง
ที่ต้องจ่ายให้วัดหรือว่าร้านค้าต่าง
โดยตรวจสอบพบความผิดมาระยะหนึ่งแล้วรวมเป็นเงินกว่าหกแสนบาท
คือตำรวจนายนี้เนี่ยค้างเงินผู้ประกอบการอีกหลายรายรวมแล้วหกแสนบาทนะฮะ
ไม่ใช่แค่สองสามแสนอย่างที่บอกไปตอนต้นนะ
คือสองสามแสนเนี่ยเขาหมายถึงชุดอรินทราชแต่มันมีลายอื่นอีกฮะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาต้องจัดงานชาปนกิจให้กับตำรวจนายต่าง
เนี่ยตำรวจนายเนี้ยค้างอยู่กว่าหกแสน
กรณีนี้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินชดเชยเยียวยา
การดูแลช่วยเหลือครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบให้กับครอบครัวนะฮะ
อันนั้นเขาได้รับเรียบร้อยครบถ้วนนี่คือเรื่องการจัดงานชาปนกิจศพ